คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ
คนเรานึกอยากจะแทงกันตรงไหนมันก็แทงกันได้นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์เขาบอกว่า
สาบานนี่ป้ายรถเมย์นะคะ เนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงคุณผู้ชมนี่เกิดขึ้นที่กรุง โอ้โห

ตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนดึกๆแล้วแหละสักประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้า เป็นป้ายรถเมล์ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมคะอยู่แถวหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาสอง
อยู่ตรงเขตลาดพร้าวตำรวจสนโชคชัยก็ไปเลยไปตรวจสอบ
หลังมีคนแจ้งเหตุไปถึงไปพบค่ะกับนายสุวิทย์โตอมรพันธ์อายุห้าสิบปี
นายคนนี้นะคะคุณลุงท่านนี้เนี่ยคุณลุงสุวิทย์มีอาชีพขับรายเดอร์ส่งอาหาร
แล้วไปพบว่ามีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวา

แต่สุดท้ายคุณลุงท่านนี้เสียชีวิตนะคะ

เจ้าหน้าที่บอกพบคนก่อเหตุเหมือนกัน
ไม่ได้หนีไปไหนเลยนั่งอยู่ตรงนั้น

นี่นะ เสื้อสีส้มคนนี้เลย

มีมีดปลายแหลมยาวสักประมาณ หกเจ็ด นิ้ว

เพื่อนของคนก่อเหตุเอาไปที่เพื่อนก่อนนะ
นายขจรพินิจศักดิ์คนนี้เป็นเพื่อนของนายคณิน

ขจรบอกแบบนี้ผมอะกับคณินอะนะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตก็คือคุณลุงสุวิทย์

มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ตรงป้ายรถเมย์
จะมารอรับงานกันจริงมาแบบนี้เป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นขจรเล่าหน่อย
ขจรบอกคณินน่ะนะโทรศัพท์มาบอก
เฮ้ยทะเลาะกับลุงสุวิทย์ว่ะทำไงดี
ทีนี้ก็เลยพยายามห้ามเพื่อนแล้วอย่าไปมีเรื่องกับลุงเขานะ
จากนั้นเขาบอกว่าก็เลยมีการมาพบเจอกัน

ผู้เสียชีวิตนะคะก็คือลุงสุวิทย์

หลังจากที่เพิ่งจะไปส่งอาหารให้กับลูกค้าเสร็จ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาก็คือคณินอยู่ตรงนั้น

แล้วก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแทงกันแบบนั้น

ก็วิ่งเข้าใส่เลยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาต่อยหรืออะไรแต่พอแต่เขาล้มลงรถเขาก็ทิ้งเขาก็วิ่งมานี่เขาบอกว่าเขาถูกแทง ผมก็เลยเอาถูกแทงเหรอ
ใครแกก็มองไปเห็นเพื่อนถือมีดอยู่มั้งหรือยังไงไม่รู้ คือเอาจริงจริงอะที่ขจรเล่าอะ
ขจรบอกว่าตอนนั้นผมก็อยู่ในใกล้ๆกับเหตุการณ์แหละแต่ นาทีนั้นเห็นเขาวิ่งเข้าใส่กันอืม
ผมไม่รู้หรอกว่าเพื่อนผมที่เป็นมือแทงคิดว่าเข้าไปเพื่อจะไปต่อยลุง
ไม่ได้รู้ถึงขั้นว่าแทงเพราะลุงหลังถูกแทงวิ่งมาหาผม
เสร็จแล้วบอกว่าถูกแทงหันกลับไปอ้าวเห็นเพื่อนถือมีดอยู่
เลยรู้เลยว่าโดนแทงจริงๆนะคะตำรวจบอกเดี๋ยวต้องไปหาเหตุจูงใจอย่างอื่นอีก
ว่าทำไปเนี่ยมันมีสาเหตุเพราะอะไรมันแค่มองหน้าหาเรื่องกันไม่พอใจกันด้วยเรื่องส่วนตัวอื่นหรือเปล่า
แจ้งข้อหาและดำเนินคดีต่อไปส่วนร่างของคนตาย
นำส่งพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ ครับ